เรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นรถที่จอดอยู่คุณผู้ชมค่ะ
รถกระบะคันหนึ่งไปจอดในที่ห้ามจอด
ตำรวจก็ล็อกล้อแต่เรื่องมันไม่จบ
เพราะว่าคนที่ถูกล็อกล้อไม่ยอมเสียค่าปรับค่ะ
ท้าทายแล้วก็ต่อว่าตำรวจแบบหยาบคาย
สุดท้ายตำรวจเนี่ยนะคะก็ต้องจับใส่กุญแจมือค่ะ
ดิแล้วกูมาล็อกมึงอะเอาปะล่ะ คุณจะคิดยังไง เออเดี๋ยวไปโรงพักเนี่ยฮะ แม่แล้วของผมไม่ได้ส่งเนี่ยคุณต้องเสียค่าเวลาผมด้วยนะ ผมบอกเลย เออ เราผิดไงน้ำใจอะแม่คนเหนื่อยแทบตายอะ ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปโรงพัก เดี๋ยวผม อ่า อ่า อ่า เราผิดเราก็ผิด นี่ค่ะ
คุณวรพรพวกเขาอยู่ในตำนาน
คนในโลกออนไลน์เรียกเขาว่าครอบครัวหัวร้อนครับ

เขาใช่ฮะ นี่แหละ ครับอ่า ครับอ๋อเห รออืมค่ะ

แล้วก็พูดจาหยาบคายใส่ตำรวจนะคะ
แล้วก็มีการท้าทายตำรวจด้วย

จอดอยู่ที่ถนนทิพย์ช้างอำเภอเมืองลำปาง
ตรงนั้นเนี่ยคือถ้าดูดีเนี่ยมันจะมีป้ายห้ามจอดปักอยู่
เนี่ยค่ะเห็นชัดเลยแต่ไม่ยอมรับความผิด

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
ยังไม่หยุดค่ะจนสุดท้ายตำรวจต้องขอกำลังเสริม

ดูคลิปนี้หน่อยอันนี้คือคลิปฝั่งครอบครัว
ทั้งครอบครัวเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ นี่ตำรวจลำปางนะครับ นี่ตำรวจลำปาง นี่ตำรวจลำปางล็อกล้อครับ นี่ครับ ผมมาต่างถิ่นก็จริงพี่
ทางฝั่งครอบครัวก็ถ่ายไว้จังหวะที่ตำรวจใส่กุญแจมือ

ขอข้อมูลไปที่สพเมืองลำปาง
แต่ว่าตำรวจที่โรงพักขอให้ร้อยเวรเจ้าของคดี
เป็นคนให้ข้อมูลแล้วเมื่อคืนตำรวจนายนี้ไม่ได้เข้าเวร

วันนี้เราก็ให้ดูคลิปของทั้งสองฝั่ง
จังหวะที่ตำรวจจะมาเพื่อที่จะให้จ่ายค่าปรับนะคะ
แล้วก็จังหวะที่สุดท้ายตำรวจตัดสินใจ

มันก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ